เชียร์บอลไทยกับซิโก้ เราจะเชียร์บอลไทยเพื่อคนไทย จะไปดวงดาว
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการเชียร์บอลไทยกับซิโก้ครับ

เราอยู่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ

ในเรื่องของเส้นทางการค้าแข้ง
จากเด็กที่ไม่เคยติดทีมชาติชุดไหนเลย
ก้าวกระโดดมาติดทีมชาติชุดใหญ่
อะไรที่ทำให้เขามาอยู่จุดสูงสุดนี้ได้
Zero

ไม่ได้อะไรจริงจังก็คือเตะกันเล่นแถวในซอยอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ได้ไปคัดที่สุรินทร์ เอฟ ซี ครับ ไปคัดที่สุรินทร์ ไม่ได้เงินเดือนได้เข้าไปซ้อมเฉย

นี่มันถึงสิ่งที่เราคิดไว้แล้วเหรอ
คนบอกว่าฉันทำผิดแต่ชีวิตของใครก็ของมันสิ่งที่ฉันทำไปไม่ถูกใจใครก็ขออภัย

เหมือนได้ปลดปล่อยอะไร ที่สิงอยู่ในร่างเราสักอย่างครับประมาณนี้ครับความรู้สึก ตอนนั้นดีใจมากขนาดไหนครับ มาร้องไห้ไหมก็อยากจะร้องแต่ไม่ร้องมันดีใจมากเลย
บอลยังไม่จบแต่ว่าที่บ้านนี่ร้องไห้เลยครับทั้ง พี่ชายพี่สาวครอบครัวแม่อะไรร้อง
ให้หมดเลยที่ที่ทำประตูได้พอรู้ว่า
เขาแบบ รอเชียร์รอดูรอแบบเวลาเราทำได้เขารู้สึกปลื้มขนาดนี้ยิ่งทำให้แบบ

จะสู้ต่อ ฟ้าไกลแต่ไม่สูงเกินกว่าคนที่กล้าขึ้นไปที่ผิวจันทร์ ผมว่าโอกาสมีสำหรับทุกคนนะ
โอกาสจะมาหรือยังไม่มาแต่ผมว่ามัน

ผมว่าน่าเสียใจกว่าไม่มีโอกาส
ไปดวงดาวที่ไกล
เตะที่เมืองไทยก็จะมีคนเชียร์เรากับเชียร์ตรงข้ามนะ
แต่ไปเตะบ้านเขาคือเขาเชียร์ตรงข้ามหมดเลย
ทั้งเกือบทั้งสนามเชียร์ตรงข้ามหมดเลย
ก็กดดันนะแต่พอเหนื่อยแล้วก็ไม่สนใจอะไร
ให้ ให้สุดความสามารถที่เรามีก็
จะได้ไม่ต้องมานั่งเสียดายทีหลังว่าทำไมเราไม่ทำให้เต็มที่กว่านี้
คิดถึงบ้านนะครับแต่ว่าถามว่าอยากเลิกเล่นฟุตบอลไหม

เมื่อไหร่ที่ยังมีแรงเล่นอยู่ก็จะเล่นจนจนหมดแรงครับก็

ก็ไม่มี ไปวิ่ง
ใช้แบบใช้แต่กำลังเล่นอย่างนี้ครับ
แค่มึงคิดว่าสักวันมึงคอยดูกูแค่นี้ จะไปดวงดาวที่ไกลสุดปลาย
ฟ้าไปดวงจันทร์ที่ล่องลอยบนนภาไปเป็นคนที่สูงจนเกินกว่าคำที่ใครเขานินทา ฟุตบอลให้อะไรกับเราบ้างครับพี่โป้
ให้หลายอย่างให้มิตรภาพให้
เปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นเพื่อนเราก็เยอะ

ให้สิ่งที่การศึกษาบางอย่างสอนไม่ได้ครับ
การที่เราลงไปในสนามได้มีเพื่อน

มีความสุขด้วยกันเสียใจด้วยกันเงี้ย

เดี๋ยวเรากลับมาพบกับอีกหนึ่งไลฟ์สไตล์ของเจ้าปีโป้
นั่นก็คือเรื่องมอเตอร์ไซค์
และไปเลาะขอบสนามของสโมสรอุบล ยู เอ็ม ที ยูไนเต็ด
สังกัดล่าสุดของเจ้าปีโป้สิโรธฉัตรทอง
สักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ
พี่โป้เคยพาแฟนเปิดตัวนี่ยัง ผมหลบเดือ ก็คุยคุยเลย ก็ดีเลย นั่นปาก